มากๆแล้วถ้าอย่างนั้นไปเลยไหม จัดไปค่ะ เพราะวันนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปปีนหน้าผาจำลองในรูปแบบ bouldering เฮ้ยมันต้องใหม่มากๆเลยฉันแบบนึกภาพไม่ออกเลยฉันต้องการไปดูเดี๋ยวนี้ เอาล่ะถ้าอยากรู้ขนาดนี้ เราไปชมกันเลยค่ะในช่วง หุ่นเสียเปรียเวอร์
หุ่นเสียเปรียเวอร์

เราจะพาคุณผู้ชมไปอัพหุ่นสวยกับกีฬาที่ต้องใช้ความคิดสมาธิ
เพื่อพิชิตแรงโน้มถ่วง อย่างการปีนหน้าผาจำลอง
จะสนุกสนานเพลิดเพลินขนาดไหนไปชมจ้า
การปีนแบบระยะสั้นไม่เกิน สี่ถึงห้า เมตรนะผมก็คือ
จะเป็นการปีนก้อนหินหรือหน้าผาเตี้ยๆไม่เกิน ห้า เมตร
เหมาะสำหรับให้ผู้เล่นฝึกปีนให้ชำนาญ

รองเท้าสำหรับปีนหน้าผา

อุปกรณ์พร้อมแล้วไปดูวิธีปีนกันค่ะ
วิธีการปีนหน้าผาจำลองหลักๆก็มีอยู่ สาม วิธีค่ะ

เพราะการปีนแบ่งสัดส่วนแรงกายไว้ที่แขน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และที่ขา แปดสิบ
ถ้าแขนไม่ตึงหมดพลังก็ไปไม่ถึงจุดหมายค่ะ
ผู้เล่นต้องทำตัวให้ชิดกับหน้าผามากที่สุด
เพราะไม่อย่างนั้นน้ำหนักจะลงไปที่ก้นทำให้เกิดภาวะหนักการปีนก็จะยากขึ้น
และสุดท้ายเวลาปีนต้องใช้ปลายเท้าเหยียบไปที่ก้อนหิน
เพื่อทำให้การเหยียบอิสระสามารถบิดซ้ายบิดขวายืดขึ้นยื่นลงได้อย่างคล่องตัวค่ะ
ยียบแล้วก็ดันตัวเองขึ้นไปอย่างนี้ครับผม เพราะฉะนั้น แขนแรงแขนเนี่ย เราแทบไม่ได้ใช้เลย เออสามข้อกระหลั อืม
ก็จะประมาณนี้แหละครับการปีนหน้าผาแบบ bouldering ที่จริงเทคนิคพวกนี้เราก็คือใช้ในการปีนหน้าผาทุกประเภทเนี่ยนะเพราะว่าปีนหน้าผาคอนเซ็ปต์ของมันก็คือการเราประหยัดแรงแขนให้ได้มากที่สุด
เพื่อให้ใช้แรงขามากที่สุดครับผม เรียนรู้การปีนแบบแรกกันไปแล้ว ก็มาต่อที่แบบที่สองกันเลย
กับการปีนแบบ top rope ค่ะ เราจะปีนแบบ top rope คือการปีนในระยะที่สูงขึ้นกว่า bouldering ครับผม
เป็นระยะปีนเกินสี่เมตรโดยอันเนี้ยเราต้องปีนเป็นคู่ครับผม
ก็คือจะต้องมีเวลาคนปีนขึ้นไปจะต้องมีอีกคนคอยดึงเชือก safety ข้างล่าง ซึ่งในกรณีจะเป็นผมเนี่ยนะครับคอยดึงเชือกให้คุณพลอย
การปีนแบบ top rope จะเป็นการปีนขึ้นที่สูง โดยมีเชือกผูกไว้กับ harness ของคนปีนตรงเอว
และมีคนที่เป็น belayer ยืนอยู่ข้างล่างทำหน้าที่ดึงเชือกที่ผูกติดกับเอวของคนปีนให้ตึง
เวลาคนปีนต้องการจะปีนลง บีเลเยอร์ก็ต้องคอยปล่อยเชือกให้คนปีนลงมาได้อย่างนุ่มนวลค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการปีนแบบท็อปโลฟก็คือ

ขาขึ้นด้วยครับขาขึ้นขาขวาขึ้น ขาขวาขึ้นสีฟ้าครับ ขาขวาขึ้นด้วย
มือซ้ายเอื้อมจากข้างบนเลยครับจบแล้วครับผม

เทดาวนะครับคุณพลอยเอาขายันกำแพงไว้ครับผม
ยันตั้งตั้งฉากไว้เพราะฉะนั้นโซนพลอยจะ ถูกบนหน้าผาลงมา
ใครว่าง่ายวะ
หลังจากคุณพลอยปีนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับผม
จะรู้สึกว่า มันชันแล้วมันก็เหมือนแบบจะหมดแรงกลางทาง

ปีนหน้าผาแบบ top rope เนี่ยเราต้องใช้เทคนิคค่อน ข้างสูง อืม
เพราะว่าเนื่องจากระยะทางเนี่ยมันไกลกว่าแบบ bouldering เยอะ ค่ะ
เราต้องวางแผนก่อนว่าเราจะจับก้อนนี้นะ
เราจะไปยังไงอะไรอย่างงี้ผมเพราะฉะนั้นปีนหน้าผาเนี่ย
นอกจากที่เราได้ออกกำลังกายแล้วได้ใช้ความคิดแล้วก็ท้าทาย
ก็สำหรับผู้ทุกคนที่สนใจกีฬาปีนหน้าผานะครับ
ก็คือสามารถมาลองเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กหรือผู้ใหญ่ครับผม
โดยจริงๆแล้วคุณผู้หญิงทุกท่านที่มองว่ากีฬานี้มันต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะจริงๆแล้ว
เป็นมุมมองที่ผิดนิดนึงกีฬาปีนหน้าผาเนี่ย
จริงๆแล้วผู้หญิงปีนเยอะผู้ชายด้วยซ้ำครับผม
เพราะว่าเป็นกีฬาที่ทำให้หุ่น firm น่าจะ firm มากๆอันดับต้นๆแล้วครับผม
เพื่อที่จะใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนได้ใช้แขนขาได้ใช้กำลังได้เหงื่อ
สามารถทำให้หุ่นดีได้อีกทางหนึ่งเลยครับผม
ขอบอกขึ้นผิดเริ่มผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะจ๊ะขอเตือน

เป็นแบบว่ากีฬาของการวางแผนนะเธอ เธอวางแผนเก่ง เธอควรไปเล่นเลย ถูกต้อง ปกติฉันไม่ค่อยใช้สมองเธอ
เป็นคนไม่ค่อยมีสมองอาจจะต้องไปฝึกบ้าง
นี่กีฬานี้เนี่ยเรียกได้ว่าต้องฝึกทั้งสติแล้วก็สมาธิเลยนะเธอ

ต้องติดตามกันให้ได้นะคะ ตอน สิบเอ็ด โมงในวันพรุ่งนี้เจอกับเราสองคนแน่นอนค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ